มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอีกหนึ่งประเด็นที่ก็ตามตามกันต่อเนื่องจริงนะ
กรณีหายแตกหายทองคำนี่แหละค่ะ
อาร์มชุติมาเอาคืนฟ้องกลับประจักษ์ชัย ฐานหมิ่นประมาท ยื่นสรรพากรสอบ
เลี่ยงภาษีร้อยล้าน ความเคลื่อนไหวนี่ยังมีออกมาทุกวันจริงๆเนี่ยนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยนะคะ
ก็ได้ไปยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมสรรพากรให้ตรวจสอบเรื่องของภาษีของนายห้างประจักษ์ชัยหน่อยนะคะ
โดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ยื่นหนังสือต่ออธิบดีกรมสรรพากรอยากให้ตรวจสอบการเสียภาษีของ
ห้างประจักรชัยภรรยาแล้วก็ลำไยหายทองคำ
หลังจากที่ตรวจสอบพบว่ามีรายได้ทั้งหมดเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
อัจฉริยะบอกนะคะบอกว่าได้ยื่นหนังสือให้ทางอธิบดีกรมสรรพากรตรวจสอบ
รวมถึงเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรจะต้องตรวจการเสียภาษีของบุคคลกลุ่มนี้
ทั้งภาษีบุคคลธรรมดาภาษีนิติบุคคลให้ตรวจย้อนหลังด้วยค่ะ

เพราะว่าไปตรวจสอบมาก็พบว่าบริษัทหายทองคำเรคคอร์ดจำกัดเนี่ยนะคะ
ไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคลตั้งแต่แรก
แต่เพิ่งจะมีการมาจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อต้นปีนี้เอง

แล้วก็มีชื่อของภรรยาในห้างเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว
รวมถึงจากการไปตรวจสอบมาไม่ว่าจะเป็นนายห้างประจักรชัยภรรยา
แล้วก็ลำไยหายทองคำทั้งสามคนเนี่ย
มีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปี
แต่ทำไมไม่เคยมีการเสียภาษี
เพราะว่ากฎหมายของสรรพากรก็จะระบุเอาไว้นะคะ
ว่าบุคคลที่มีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทเนี่ย
จะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม
ทีนี้มีการนำภาพจากเฟซบุ๊กของในห้างประจักรชัย
เพราะว่าในห้างไปโพสต์เป็นภาพของอาร์มชุติมาตอนเด็กค่ะ
แล้วเป็นภาพการถือขวดเหล้า

รอบนี้นายอัชริยะบอกว่าจะดำเนินคดี
กับทางในห้างประจักรชัยที่โพสต์เฟซบุ๊ก
ในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา

พร้อมกับจะเรียกค่าละเมิดจำนวน ห้า ล้านบาทด้วย
คือเมื่อวานที่นายอาชียะไปที่สารอาญา
เพราะว่าถือว่าได้รับมอบอำนาจจากนางสาวชุติมา

แล้วก็ได้รับมอบอำนาจจากนางบุญหลาย
แกรนมารดาและผู้แทนโดยชอบทำ
ให้เป็นโจทยื่นฟ้องนายประจักรชัยนวรัฐนะครับ
เป็นจำเลยในความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณานะครับ
คือการเผยแพร่รูปน้องตอนเด็กนะครับ
ซึ่งน้องเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
ทำให้คนเข้าใจผิด
แล้วทำให้น้องถูกดูหมินเกียรติชังนะครับ
ต่อบุคคลทั่วไปนะครับที่เห็นภาพเหล่านี้
จึงทำให้น้องก็ถูกละเมิดนะครับทางกฎหมาย
จึงนำเรื่องนี้นะครับรับมอบน่าจะ

มาฟ้องคุณประจักรชัยในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ยื่นฟ้องแล้วเนี่ย

เดี๋ยวจะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้อง
คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี หกสอง ตอนบ่ายโมงนั่นเอง
แล้วก็นายอาชียะเปิดเผยว่าส่วนการเจรจายกเลิกสัญญาลิขสิทธิ์เพลง

ได้รับการติดต่อผ่านเพื่อนของนายประจักรชัยเข้ามา
ว่าจะเจรจากันอีกรอบ
คือนายอาชญะบอกว่าถ้าภายในวันนี้ตกลงกันได้

ก็จะมายกเลิกสัญญาอย่างน้อยที่สุด
คือเวลา สิบนาฬิกาต้องรู้เรื่อง
คือวันนี้ต้องรู้เรื่องแล้วนะสักสิบโมงเช้าเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวจะไปปปงให้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมอีก
เรื่องของการร่วมกันฟอกเงินค่ะคุณผู้ชม

นายอัชริยะทนายสงการแล้วก็อาร์มชุติมาเนี่ยนะคะ
ก็ได้เจอกับนายพรพลเจ้าของค่ายนายพลนะ
ไปเจอกันในรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยค่ะ
ว่าทางค่ายนายพลจะมาช่วยเหลือน้องอาร์ม
แล้วไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้ซูเอียกัน

เพราะว่าทางค่ายนายพลบอกว่าไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยนะ

เดี๋ยวยังไงก็ตามจะพยายามไกล่เกลี่ย

จะให้เจรจาหาทางออกจะได้จบลงด้วยดี
รวมถึงได้ยกเลิกสัญญาที่ทำไว้กับอาร์มชุติมา

คือพูดกันกลางรายการแบบนี้เลย
โอ้โหน้องอาร์มถึงขนาดร้องไห้เลยนะ

โดยอาร์มชุติมาร้องไห้พร้อมกับกราบขอบคุณนายพรพลด้วยนะครับ

ซึ่งตอนนี้ง่ายก็คือตอนนี้นายประจักรชัย
หายทองคำหรือว่านายประจักรชัยนวรัฐ
ก็ฟ้องน้องอาร์มชุติมา
ฟ้องน้องอาร์มชุติมาในข้อหาผิดสัญญา
ก็เรียกวงเงินค่าเสียหาย ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท

ในฐานะที่รับมอบอำนาจจากน้องอาร์มชุติมา
ก็ฟ้องนายห้างประจักรชัย
เกี่ยวกับเรื่องของการหมินประมาทโดยการโฆษณานะครับ

งั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องของการฟอกเงินอีก